มากัดให้สะบัดกันทุกข่าวกับเราสองคนเช่นเคยนะคะชิสาและคุณชนะในคู่กัดสะบัดข่าว

เจอกับเราสองคนแบบนี้นะครับ

เรื่องราวของเราวันนี้มันเยอะแยะมากมายหลากหลายให้ได้พูดคุยกันนะครับ
ยิ่งช่วงบ่ายๆแบบนี้จะบอกแบบนี้ว่าหลายๆคนง่วง เพราะฉะนั้นมาเจอกับพวกเราแบบนี้ตื่นแน่นอนตื่นตื่นตื่นเพราะอะไรเห็นแล้ว ตัวอะไร โอ้โห ไม่ได้ตัวอะไรคนนี่แหละคุณชนะกับชิสานี่แหละมานั่งคุยข่าวกันกับฉากสีสันสดใสแบบนี้เรียกว่ายามบ่ายคุณจะสุขสดชื่นตลอดหนึ่งชั่วโมงนี้แน่นอนค่ะ สุขสดชื่นขนาดไหน
ไปดูกันหน่อยวันนี้เราเตรียมเรื่องราวเอาไว้มากมาย

มื้อหนึ่งบ่เฮ็ดหยังดอก นี่นี่นี่

พ่อหนุ่มคนนี้บอกจะบวช

โหพ่อคุณช่างเป็นสามีที่ประเสริฐแท้
เตรียมผ้าเช็ดหน้าให้พร้อมเพราะเรื่องนี้จะทำให้คุณฮาจนน้ำตาไหล
จะฮาแค่ไหนก็ต้องติดตาม
โซเชียลแห่ชื่นชมพี่ปสี่กระเตงน้องแปดเดือนไปโรงเรียน
แต่มีเหตุผลอะไรถึงทำแบบนี้
ตามต่อทุกเรื่องแบบชัดในคู่กัดสะบัดข่าว
พักแป๊บเดียวกลับมาเจอกับเราสองคนแบบนี้นะ

เอาล่ะฮะช่วงบ่ายแบบนี้เดี๋ยวก็ผ่านสู่ช่วงเย็นถูกไหม

คุณเคยได้ยินประโยคนี้ไหมคำว่าอวสารอาหารเย็น
โอ้โหเคยได้ยินแล้วก็ไม่อยากให้เกิดขึ้น

มันมีมากมายหลายเหตุผลที่ทำให้เกิดอวสารอาหารเย็น

โอ้ โ ห ทำอาหารมันต้องใช้ใจ นะมันต้องใช้ใจทำ โอ้ โห อ่า

ไม่ใช่ใช้เท้า
ถ้าใช้เท้าทำมันก็เป็นแบบนี้ล่ะจ้า
เรื่องของเรื่องเขาก็ไม่ได้ตั้งใจหรอก
ก็จะหักฟืนจะเติมไฟไง
ไฟมันไม่แรงพอต้องเติมซะหน่อย

เห็นแล้วนึกถึงสมัยเด็กใช่ไหมคุณชิสา
วิชาลูกเสือเนธนารีไงเราก็ต้องมีการก่อไฟอะไรแบบนั้น
ไม่ใช่ง่ายนะคุณผู้ชมฟืนหนึ่งดุ้นเนี่ยนะ

หนึ่งอะไรนะ คือหนึ่งดุ้นนี่ฉันพูดผิดตรงไหนอะ
มันก็เป็นดุ้นเป็นร่อนดุ้นไม้ไง
ฟืนเขาเรียกเป็นท่อนก็ได้

ถ้าเรียกเป็นดุ้นใจคอไม่ดี
จะเรียกอะไรก็ช่างเถอะแต่จะบอกว่ามันไม่ใช่ง่าย
ทำไม มันต้องหักมันต้องออกแรง
นี่บางทีไม้เนื้อแข็งเนี่ยนะคุณผู้ชม
โอ้โหเรียกว่าแทบจะยัดมันไปทั้งท่อน

ยัดเข้าไปในกองไฟทั้งท่อนเพื่อให้มันร้อน
อน นะแต่ก็อย่างนี้แล้วกัน โอ้โห

มันอาจจะทำให้เกิดการคว่ำแบบนี้ได้

คว่ำหม้อคว่ำ กระทะ อุ้ยไม่เอาอย่ามาคว่ำแถวนี้

ลุงพูดอะไรแล้วผมใจคอไม่ค่อยดีเลย
ดิฉันก็ต้องขออภัยถ้าทำให้คุณรู้สึกอย่างนั้น

เพราะฉะนั้นเราไปดูอะไรที่มันน่ารักกันหน่อยไหม
โดยเฉพาะใครที่ชอบเลี้ยงสุนัขคุณผู้ชม
ถ้าได้เห็นคลิปนี้แล้วนะต้องบอกว่า
ต้องหลงรักเจ้าตัวนี้แน่นอนเลยค่ะ
นี่เป็นไงคุณชนะ ดูดูดูดู
เอาจมูกกดมือถือถ่ายคลิป

รมดา เฮ้ย เฮ้ย ผมว่านี่มัน นี่

ยังไงล่ะ นี่มัน คนใน

มันดูรู้เรื่องจังเลยอะ จริงๆใช่ไหม
กดกล้องถ่ายเองมีต้องมีเต้นลีลาโอ้โห

ต้องบอกว่ามันไม่ได้อยู่ประเทศไทยคุณชนะ มันอยู่ต่างประเทศนะ อยู่กับเจ้าของในเมืองเบลลิงแฮมที่สหรัฐอเมริกา ใครอยากรู้จักมันเนี่ยเข้าไปใน TikTok เลย คุณผู้ชมจะเห็นจะรู้ ครับ
รู้จักมันแล้วไม่ธรรมดาเจ้าซีเครตเนี่ยทำตัวเป็นประโยชน์ด้วยคุณชนะ ค่ะ อ๋อเจ้าซีเครตทำตัวเป็นประโยชน์นะ
คือมันเนี่ยน่ารักจริง
นี่โอ้โหคือเห็นเจ้าของเขาทำอะไรมันทำตามหมดเลยนะ

ที่ทุกทางที่เจ้าของเข้าไปแล้วเจ้าของเขาลักษณะว่าเรียกมันหรืออยากให้มันทำอะไรมันทำตามได้หมดเลย

ดูสิเธอทำกิจกรรมทั้งหมดแล้วก็เป็นสุนัขจิตอาสาด้วยคุณผู้ชม
ไปช่วยงานสังคมอะไรทำต่าง
เหมือนคนคนหนึ่งอย่างนั้นยังไงเลยทีเดียว
คนก็เลยเห็นแล้วหลงรักก็เลยติดตามนะคะ
เป็นหมายอดฮิตของต่างประเทศเขาเลย

คุณผู้ชมครับหลายๆคนเขาก็ใช้การไลฟ์สดใน Facebook เนี่ย
ในการทำกิจกรรมต่างเรียกยอดไลค์ยอดแชร์

เอามีพ่อหนุ่มคนหนึ่ง กำลังไลฟ์สดการแต่งหน้า
โอ๊ยแต่อยู่ก็เกิดเหตุการณ์ที่เขานั้นต้องหยุดเลย

ตาสวยชาต้องมีขนตาแล้วมั้งเนี่ย ได้ไหม
พ่อ พ่อสวัสดีครับ
พ่อสวัสดีครับ พ่อคือว่าในนอนครับพ่อไปนอนได้หรอครับพ่อ

ดูไปเรื่อยคุณเสถียรโพชัย
เดี๋ยวนะจะอยู่ด้านล่างจะอยู่ด้านล่าง

นั่นแหละเข้ามาดูในไลฟ์สดของคุณลูกชาย

อกอกคือแดงภาษาอีสานทำอกทำไมแดง

พ่อ โอ้อ๋อนี่คือคำตอบ เขาอุ้ย
มันดูมีมีโวลุ่มเหรอ
มีแสงมีเงามีนูนมีเรียบดูมีมิติ
แล้วเขาคนนี้ทำยังไงต่อรู้ไหม

พอดีว่าสอนเมียแต่งหน้า
แล้วถามพ่อด้วยพ่อไม่ไปนอนอะ เออ

พอดีพ่อดูบอลอยู่เลยแอบมาดูลูกทำอะไร
งานนี้ชีวิตเปลี่ยนเลยสิ
แต่ต้องเข้าใจแหละนะบางบ้านเขาอาจจะยังไม่รู้ว่า
สภาพร่างกายของลูกกับจิตใจของลูกเนี่ยอาจจะไม่ตรงกัน

แล้วก็ไม่เป็นอะไรด้วย ไม่ใช่เรื่องใหญ่ด้วย
เข้าใจกันนะยอมรับกันและกัน
อันนี้ก็ถือว่าไม่มีปัญหาอะไร

คุณชนะคุณเห็นแล้วคุณต้องชอบแน่นอน
น้องเขาน่ารักน่ารักน่าเอ็นดูแล้วก็เป็นที่พูดถึงในโลกโซเชียลมาก
เพราะอะไรให้คุณผู้ชมไปชมคลิปก่อนค่ะ
โอ้น่ารักน่าเอ็นดู

ว่าคนเราเนี่ยนะก็ชื่นชมชื่นชอบคนที่มีบุคลิก
หน้าตาน่ารักสวยสดงดงาม
น่ารักน่าเอ็นดู อะไรอย่างนั้น

แบบนี้เราก็รู้สึกว่าเห็นแล้วก็สดใสไปด้วย
เป็นนักเรียนชั้นมัธยมที่โรงเรียนแห่งหนึ่ง
หลายคนเห็นแล้วบอกอุ๊ยใจละลาย
ใจมันให้ละลายไปเลยทีเดียว

คุณผู้ชมคะที่คุณผู้ชมเห็นนั้น
น้องเป็นผู้ชายค่ะ

เฮ้ย คุณอึ้งไปเลยเหรอคะ เนี่ย ต้องบอกว่าเธอน่ารักจริงๆ
แม้จะเป็นผู้ชายแต่ก็มีหน้าตาจิ้มลิ้มเหมือนเด็กผู้หญิง
แล้วก็ที่เห็นผมยาวนี่คือใส่วิกนะ
โอ้โหพัฒนามาไกลอุ้ยแบบนี้เหรอ ใส่
แต่นี่น่าจะเป็น ผม จริงของเขาอ๋อเหรอ

เป็นผู้ชายเลยใส่ชุดนักเรียนใส่ชุดเครื่องแบบเห็นไหมคะ
ที่ผมยาวเนี่ยเข้าใจว่าน่าจะเรียนที่บ้านปิดเทอมนาน

เดี๋ยวเปิดเทอมคงต้องตัดละ
เอาล่ะคุณผู้ชมเราก็มีการไปสืบนะ
น้องคนนี้โด่งดังในโลกโซเชียลเธอเป็นใคร
เป็นนักเรียนที่โรงเรียนจันทรุเบกษาอนุสรตะบนเกษตรวิสัย
อำเภอกเกษตรวิสัยจังหวัดร้อยเอ็ดนะคะ
ก็ต้องบอกว่าน้องก็มีความชื่นชอบในความสวยความงามแบบผู้หญิง
ไม่ผิดนะคุณผู้ชมทุกคนเลือกเกิดไม่ได้
แต่เกิดมาแล้วเลือกเป็นคนดีได้แล้วน้องก็ทำสิ่งที่ดีต่อ
ต่อผู้คนอะ ออกมาไลฟ์ออกมาสร้างความบันเทิงความสดใสให้กับ ครับ
คือ ออกมาสร้างความสุขแบบนี้ดีกว่า รู้
ใช่ค่ะแต่ว่าก็เรียกได้ว่า เรื่องความสวยความงามความหล่อ
ก็อย่าไปคิดว่าตัวเองไม่ดีนะมันสำคัญอยู่ที่ใจภายในให้สวยเดี๋ยวภาย
นอกก็สวยเอง ค่ะเหมือนคุณชนะไงเห็นไหมเขาไม่ได้แคร์ ใช่ไหม
ร่างหน้าตาของเขาเป็นอย่างนี้เขาก็ยังเป็นที่รักเลย คนรักเท่าไหร่นะคุณชนะ

ขอโทษที่ถามคุณนะคะ ค่ะ

ไปดูเรื่องของการเรียนนะครับคุณผู้ชมครับ
เด็กสมัยเด็กเราก็ต้องเรียน
หัดท่องตัวหนังสือใช่ไหม

โอ้โหเขาท่องตัวอักษรได้น่ารักจริงเลยเชียวครับ
คุณชิสาลองท่องสิ ทอทออะไร ค่ะ ทอนามมูลโท โอ้ไม่ใช่ละ ทออะไร ทอ ทอนางมนโท เออต้องทอนางมนโท เอาเอาจริงๆไม่ใช่แค่เด็ก พูดยากเหมือนกันนะคำนี้
ผู้ใหญ่อย่างเราอย่างผมเนี่ยนะก็
เป็นเหมือนกันถ้าถามว่าเออพอ
ทออะไรตัวนี้ตัวนี้ผมอาจจะพูดเป็นทอนามอนโท

แบบนั้นเลยเหรอคะครึ่ง อุ้ย ไทยอังกฤษเหรอคะอังกฤษตางูป่ะคะ คงใช่แหละคุณผู้ชมถ้าแบบนี้ก็คงไม่ใช่อังกฤษที่ไหนหรอกอังกฤษตางูนี่แหละนะซาบซ่าเย็นสบายดี พอดีผมเป็นลูกครึ่ง อังกฤษ อังกฤษ ใช่คือถ้า

กันได้ไม่นาน ทำไมล่ะคุณไม่มีใครคบคุณแล้วมี
คนเดียวนี่แหละอยู่กันไปเถอะ อะขอบคุณค่ะเอาอย่างนี้ในเมื่อคุณยังต้องเรียนรู้เรื่องภาษาไทย ดิฉันก็อยากจะสอนภาษาไทยคุณในฐานะที่ดิฉันเรียนภาษาเพื่ออาชีพ เอกภาษา ศาสตร์มาคุณรู้จัก ครับ ขอบคุณ ครับ

เมียก็คือสิ่งที่เทิดทูลเอาไว้เหนือหัวครับ

จะพาคุณชนะและคุณผู้ชมไปรู้จักความหมายของ

ที่ลึกซึ้งจากคลิปคลิปนี้ค่ะ คำว่าเมียเป็น
คำนาม คำว่าเมียกู

คำว่าเมียโกรธเป็นกิริยา
คำว่าเมียรู้ทันเป็นกรรม
คำว่าเมียไม่ให้ไปเป็นคำปฏิเสธ
คำว่าเมียสวยเป็นคำวิเศษ
คำว่าเมียจ๋าเป็นคำสุภาพ
คำว่าเมียอ้วนเป็นคำหยาบคาย
คำว่าเมียน้อยเป็นคำครหา
เฮ้ยเมียมาเป็นคำอุทาน
เมียไม่อยู่เป็นคำอธิษฐาน
ถ้าเมียจับได้เป็นคำตายและคำอำลา
คุณชนะคุณเข้าใจความหมายของคำว่าเมีย

แล้วผมไม่ชอบคำสุดท้ายเลย
คือคำว่า เมียจับได้
มันเป็นคำที่ เป็นคำตาย

ชีวิตนี้จะหาไม่เลยทันทีถ้าเกิดว่าเมียจับได้
ดิฉันอย่างนี้ละกันแถมท้ายคุณหนึ่งคำ

เป็นประโยคบอกเล่าที่ครอบคลุมทุกความหมาย

เราจะได้รู้เรื่องราวของเขาว่า

ดูเอาไว้แล้วท่องให้ขึ้นใจ

ต้องแล้วนะสุดท้ายก็ให้รักเมีย
จ้ะดีที่สุดนะ เอ้า ค่ะ
ความรักเนี่ยมันดีที่สุดแล้วล่ะคุณผู้ชมครับ
รักเมียเราหลงเมียเราและเทิดทูลเมียเรา
อย่างผู้ชายคนนี้เขาเทิดทูลรักเมียมาก

คันข้อยตายไปเจ้าอีเฮ็ดจังได ถ้า

ข้อยก็คงได้บวชให้เจ้าตลอดชีวิตนะ

นะ เจ้าฮักข้อยขนาดนั้นเลยติ เธอจะอยู่กับฉันตลอดไป อืม คอยบนไว้

ผู้ชายคนนี้เขาบนเอาไว้ว่า
วันหนึ่งถ้าเมียจากเราไปแล้ว
จะไปบวชให้ตลอดชีวิตเลย

คุณสามีจะบวชให้เมีย
เพราะว่าบนไว้นั่นเอง คุณ เฮ้ย

คุณสามีคุณเคยบนเอาไว้ไหม
ได้ยินได้ยินแบบนั้นแหละ

อยากจะให้บุญกุศลหนุนให้เรานั้นไปอยู่สวงสวรรค์

เขาคงอยากจะอยู่ห่างเราไปตลอดชีวิต

คลิปออกมาหยอกล้อกันเล่น
ค่ะเอาไปดูกันต่อเรื่องของสามีภรรยา
บางคนบางคู่เขาสัญญิงสัญญากันไงคุณชนะ
บอกว่าเดี๋ยวเราจะรักกันไปจนแก่จนเท่าบ้างล่ะ
คู่นี้เขาสัญญากันไว้ยังไง
แล้วเหตุการณ์มันเกิดอะไรขึ้นไปชมค่ะ

ทำไมไม่ทำตามสัญญา

ก็ตอนที่กันใหม่อะบอกว่าทุกข์สุข
จะอยู่ด้วยกันตลอด

จันทร์อังคารพุธพฤหัสเสาร์อาทิตย์
เที่ยวผิดด้วยเหรอเที่ยวผิดด้วยเหรอ

เข้าใจแล้วนะ
คำสัญญานี้ที่ให้เอาไว้
ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น

ยังไงคุณชนะก็บอกแล้ว
ก็วันศุกร์ไม่เคยออกไปไหนเลย

แล้ววันเสาร์อาทิตย์จันทร์พุธพฤหัส

โอ้ยขอร้องไห้
ฉันไม่ได้หมายความว่าทุกวันศุกร์จะอยู่ด้วยกัน
ดิฉันหมายถึงว่าไม่ว่าจะเป็นความทุกข์
ไม่ว่าจะเจอความสุขไม่ว่าจะเจออะไร
เราจะฟันฝ่าร่วมเดินเคียงกันไป
แบบนี้ดีที่สุดแต่ผมจะบอกแบบนี้แล้วกันว่า
คุณสามีคุณมีวิธีที่ดีกว่านี้ครับ
ยังไงคุณชนะคุณจะชี้โพรงให้กระรอกเหรอคะ
ไม่ใช่ชี้โพรงแต่เรื่องของเรื่องอยู่อย่างมีความสุข
จริงก็คือคุณก็พาเมียเนี่ยนะครับ
ไปทำบุญทุกวันเลยครับจันทร์พุธพฤหัส
ไปเลยไปเลยไปทำบุญปล่อยนกปล่อยปลา
อ่าแล้ว พอถึงวันศุกร์คุณก็บอกเมียไปเลยว่า

ก็ทำบุญปล่อยปลาทุกวันแล้ววันศุกร์ปล่อยเราบ้างเถอะ
ปล่อยให้เราออกไปเจอคนอื่น
ไปเจอเพื่อนเจอฝูงบ้างเหอะ แหมคุณชนะ
นี่คุณทำบุญหวังผลใช่ไหม
คุณกะให้อานิสงส์ที่ทำมาตลอดทั้งสัปดาห์
ส่งผลให้คุณได้ไปเที่ยวในวันศุกร์ใช่ไหม
ใช่ ข้างหลังฝนแบบนี้
เอ้ายังไงก็แล้วแต่สัญญิงสัญญาอะไรเอาไว้
ก็ต้องให้เป็นสัญญาตามนั้นนะคะ
เอ้าพาไปที่จังหวัดเลยกันบ้างดีกว่า

ช่วงนี้เนี่ยเรื่องของการฉีดวัคซีนเนี่ย

ยาวผมอาจจะพูดสำเนียงไม่ดี

เล่าให้ฟังแต่ว่าอยากจะให้ฟังเพลงนี้ก่อนเพื่อเชิญชวนพ่อแม่พี่น้องชาวจังหวัดเลย
ไปฉีดวัคซีนครับ ค่ะ มาติดตามไวรัสโคโรนา คนหลั่งน้ำตาโรคภัยพานมีโควิดสิบเก้าพวกเรารู้จักกันดี ทำลายชีวิต
เป็นอย่างนี้แหละครับฟังเพลินไปเลยนะ
กับการฉีดวัคซีนแบบชิวๆเจ็บนิดเดียวเหมือนโดนมดกัดคุณผู้ชม
นี่ทั้งหมดทั้งมวลเขาเป็นไอเดียนะครับจากสำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดเลย
ที่ได้เชิญอาจารย์สุวิทย์สารเงินเป็นหมอลำชื่อดังฮะมาร้อง
ลำยาวยาวยาวยาวยาว
ขออภัยถ้าผมสำเนียงไม่ได้ขออภัยชาวจังหวัดเลยอย่างแท้จริง ค่ะอ่า
คือเพลงนี้เขามาชวนคนเมืองเลยและคนไทยทั่วประเทศเลย

โอ้เรียกว่าจังหวะนี้โดนจิตโดนใจชาวอีสานฟังปุ๊บเนี่ยต้องยาวขึ้นทันที

ถูกอกถูกใจจริงคุณผู้ชมแล้วยิ่งในเพลงก็มีเนื้อหาเกี่ยวกับโควิดด้วย
เป็นการเชิญชวนให้ฉีดวัคซีนด้วยก็เข้าใจง่าย
แล้วยิ่งมาในสไตล์หมอลำแบบนี้เข้าถึงเข้าใจได้ง่าย
หลายคนก็เลยแชร์ต่อกันไปมากมายนะเป็นเรื่องดีนะ

ยาวยาวยาว แต่ว่ายาวยาว ยาว
ขออภัยถ้าพูดไม่ชัดจริงเพราะมีคนจังหวัดเลยเคยถามผมว่า
คุณชนะเฮ้ยคุณเป็นคนที่ไหนเนี่ย
ผมก็บอกเขาไปบอกว่าอ๋อผมเป็นคนพิศนุโลกผมไม่ใช่คนเลยครับ

คุณดูคู่นี้เจ้าหมากับเจ้าแมวอยู่ร่วมกันอย่างมีความสุข

กำลังให้ลูกแมวพันธุ์ไทยสี่ตัว

นอนดูดนมอย่างสบายใจ
แก่เจ็ดปีแล้วยังนมก็ไม่

นะเจ้าของหมาแมวเป็นยังไงคุณ
โหเจ้าของหมาแมวเขาก็ยินดีปีดา

แล้วก็บอกเลยนะว่าเจ้าของหมาแมวเขาเห็นแบบนี้
แล้วก็อึ้งอึ้งอึ้งจริง
ก็คือนางสาวชะนัดดาทองประเสริฐ

แล้วก็เป็นผู้อำนวยการโรงเรียนวัดดอนตะลุง

ซึ่งเป็นแมวเพศเมียสายพันธุ์ไทยอายุสองปี

ทั้งคู่คงจะถูกชะตากัน

แล้วก็หายออกจากบ้านไปคาดว่าโอ้ยน่าเสียดายนะ
ถ้าเกิดว่ามีอันตรายถูกงูกินไปเธอว่าเป็นแบบนั้น
เธอก็เลยนำนมแพะมาเลี้ยงลูกแมวอะไรแบบนี้

เออมาเจอกันอยู่ร่วมกันอย่างมีความสุขนะ
เชอรี่มันก็รักรักลูกแมวเหมือนลูกตัวเองอะ

แล้วแถมยังมีการขู่ใส่คนแปลกหน้าด้วยนะ

ที่นำมาให้ยิ้มกันช่วงบ่าย

ไปให้โลกจำผมว่าไปอย่างนี้เลยดีกว่าครับ

ขี่ช้างไปโรงเรียน
คุณต้องเข้าใจใหม่หมดแล้ว ขี่ช้างไปโรงเรียนครับ เนี่ยฮะโอ้โหเป็นความน่ารักน่าเอ็น เอ้า โอ้ยดูสิคุณ
ดูของน้องนักเรียนกลุ่มนี้คือ

ผู้ปกครองคนหนึ่งเขาเป็นควานช้าง
ก็เลยพาน้อง

เพื่อให้นักเรียนทั้งสามคนได้เดินเข้าโรงเรียน
โดยมีครูเวรยืนรอรับหน้าโรงเรียน

โอ้โหหยิบโทรศัพท์มือถือขึ้นมาสไลด์หน้าจอแล้วแชะแชะแชะแชะถ่าย
ครับอ้าวควานช้างเขาก็พาช้างเนี่ยไปเดินเล่น

เรื่องนี้มันมีการแชร์มายังไงล่ะเนี่ย
ก็ต้องบอกคุณผู้ชมว่าแชร์จาก เฟซบุ๊ก

บ้านยวึกผจงราชวิทยาคาร

จังหวัดสุรินทร์ก็เนี่ยเป็น
เป็นภาพว่ามีเด็กชายสามคน

สุดยอดของการส่งนักเรียนมาโรงเรียนแบบใหม่
ก็เป็นสิ่งที่แปลกหูแปลกตาดีนะคะ

ช้ช้างเป็นภาษณะก็มีมาตั้งแต่

แต่ว่าก็ด้วยความทันสมัย

รถใช้อะไรกันไปแต่ว่าสุรินทร์เขาถิ่นเมืองช้างไง

เอ้าเนี่ยพอพูดถึงเรื่องราวในโรงเรียน
มันมีหลายจุดหลายเหตุการณ์ที่เล่าแล้วมันก็สนุกสนานจริงนะ
อย่างที่โรงเรียนคุณเคยเจอ ตุ๊กแกหรือจิ้งจกในโรงเรียนไหม
มันเป็นสิ่งที่อยู่ประจำโรงเรียนเลยนะ
เอาล่ะจิ้งจกก็ว่ากันไปมันตัวติ๊ดเดียว
แต่ถ้าเจอตุ๊กแกตัวใหญ่ๆ ครูครับครูมาช่วยจับทีครับ

คุณชนะตัว ใหญ่มาก เอาลุ้นไป

คุณครูคะ

จับมับเข้าให้เรียบร้อย
เรียกได้ว่าคุณครูเนี่ยใจถึงจริง

เป็นคุณครูผู้กล้าแห่งโรงเรียนบ้านชุมแสง
ครูโรงเรียนผมอะผู้หญิงผู้หญิงเงี้ย อุ้ยเด็กๆเราก็ชอบ ทำไมล่ะคะ

ไปหยอกครูไง เออก็ ไปแกล้งครูทำไม
คิดว่าครูจะกลัว ครูหยิบมาเล่นเฉยเลย แล้วปรากฏว่า ไม่ได้ผลเขา
ให้นักเรียนไปโรงเรียนได้ใช่ไหม เราก็เลยเล่า ใช่ค่ะ
เรื่องของโรงเรียนเนี่ยเยอะมากหน่อยคุณผู้ชมครับ

นะครับความน่ารักน่าประทับใจของเด็กน้อยคนหนึ่งต้องไปโรงเรียนครับเชื่อ

ให้ซื้อทุกใบที่ขวางหน้าเลยครับ

ชีวิตนี้ผมเคยฝันเป็นตัวเลขสีแดงประมาณสามครั้ง

ปัญหาคือในฝันมันเป็นภาพขาวดำ
ไอ้อันนี้ไม่รู้แล้วกันก็ขาวดำก็อย่าไปซื้อสิอาจจะแบบคิดไป เองไง แล้วแต่ คน

สรุปแล้วถูกหรือไม่ถูก

ลอตเตอรี่

ย

ไม่ถูกแต่เล่นดีใจเหมือนถูกไปแล้วอะ
นี่คืออะดรีนาลีนนี่พุ่งขึ้นกลางกระหม่อมแล้วนะฮะ

เพราะว่าผมเป็นคนที่จำตัวเลขได้ดี

ผมจะรู้ว่าผมซื้อเลขอะไรไว้ในมือบ้าง

แล้วตอนที่พี่ถูกพี่มีอาการอย่างนี้ไหม ผมผมเฉ

เพราะถูกมาก็ไม่พอใช้ค่าใช้จ่ายเยอะ

ของเจ้าลิงตัวหนึ่งที่กำลังอเล็ด

นี่พี่เบิร์ตกับพี่กระเต็นรออยู่

สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ